การที่จะทำไงให้มันได้เหมือนเดิมทุกรอบทุกรอบทุกรอบ
เวลายิง ท่าทางกิริยา มารยาท
ตอนเข้าช่องยิง การลั่นไกปืน
วันนี้ยิงดีพรุ่งนี้จะยิงได้แบบวันนี้
พรุ่งนี้คุณอาจจะต่ำหรืออาจจะสูงมากกว่าวันนี้
ไม่รู้เรามันบอกไม่ได้
มันยากที่จะทำให้เหมือนเดิมทุกรอบ
เราก็แค่ทำให้มันใกล้เคียงกัน

แม่ก็เห็นว่าเราชอบปืนสนใจเรื่องปืนเนี่ย
แล้วก็เริ่มพาเข้าวงการกีฬายิงปืนครับ
ก็ตอนแรกก็ไปหาแบบหาโค้ชรัฐพงษ์จีนวังครับ
โค้ชคนแรกที่ได้สอนกีฬายิงปืนครับผม
ตอนนั้นยิงปืนสั้นอัดลมเป็นปืนพื้นฐานครับ
ไม่ใช่ปืนที่ยิงด้วยกระสุน
จริง ๆ เป็นปืนที่ยิงด้วยกระสุนอัดลม

เจ็ดก็ตอนเขาสอนเขาก็บอกว่าแบบค่อยๆยิง

เพราะมันเป็นกีฬาที่ ลงทุนสูง แล้วก็ ยิงยากครับผม

เพราะว่าแบบคือยิงจริงมันก็ยิงได้แหละ
แต่เขาอยากให้เป็นพื้นฐานแบบดีก่อน
ว่าเราควรจะเริ่มจากการยกปืนเปล่าๆก่อน
โดยยังไม่ใส่ลูกกระสุนจริงยิงอะไรเงี้ย
สักพักเราก็บอกโค้ชคนแรกเราไปเลยว่า
อยากยิงแล้วนะแบบอยากยิงอะ
ไม่งั้นมันเราเราเบื่อ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นผลลัพธ์
สักทีเราไม่ได้แบบใส่กระสุนยิงจริง ให้มันโดนเป้าอย่างเงี้ย
เราก็เบื่อบอกเขาว่าอยากยิงเราก็
เขาก็ให้ยิงเขายิงปุ๊บเราก็ติดการยิงโดยใส่กระสุนจริงมาโดยตลอด

ก็กีฬานักเรียนรอบแรกก็ยิงก็ไม่ค่อยดีหรอก

ความเป็นมือใหม่เรายังไม่ค่อยรู้กฎไง
แต่คือเราก็แบบเราถูกไหมเนี่ยแบบ

ตื่นเต้นในการยิงมั่งตื่นเต้นคนดูมั่ง
ตื่นเต้นในการทำถูกกฎมั่งอะไรเงี้ยหลาย ๆ อย่างรวมกัน
จบตอนนั้นที่สุดท้ายครับ
แต่ว่าครั้งแรกในชีวิตถือว่าโอเคมาก
เพราะว่าเราคะแนนไม่สูงแต่ว่าเราทำทำดีมาก

ตอนนั้นมีห้าปืนครับมี
ลม สิบ เมตร ปืนสั้นยิงเร็ว ยี่สิบห้า เมตร ปืนสั้นมาตรฐาน ยี่สิบห้า เมตร ปืนสั้นสั้นช้า ยี่สิบห้า เมตร

ซื้อปืนมาเลยหมดทุกปืนเลยมือหนึ่งหมดเลย
ลงยิงชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งแรกของเรา
เราได้รู้สึกจะได้เหรียญทองแดงปืนสั้นสร้างมาตรฐาน

สนุกที่สุดแล้วจากอีเวนต์ทั้งหมด
เพราะมันใส่แม็กเนี่ยห้านัดแล้วก็ยิงไปเลย แต่
สมมุติว่ามาตรฐานเนี้ยยิง หนึ่งร้อย
สิบ วิ สิบ ยี่สิบ วิ แล้วก็ สิบ วิเงี้ย
มาตรฐานจะยิงเป้าเดียวเบิ้ลไปเลยห้านัด

ยิงปั้งแล้วก็รอเจ็ดวิแล้วก็ยกขึ้นไปยิงใหม่
มันจะให้ความสนุกกว่าอัดลม

ต้องเรียกว่า World Cup ครั้งแรก แต่เป็น World Cup Junior
เป็นครั้งแรกที่ได้ออกต่างประเทศ
ไปแข่งที่อาเซอร์ไบจันบากู
ตื่นสนามที่เคยไปแข่งอะไรเงี้ยแล้วเราปรับตัวปรับตัวได้
ครับ กลับมาจากอาเซอร์ไบจานเราก็เห็นว่ามันรู้สึกจะมี
ตอนนั้นน่าจะเป็นการคัดไปซีเกม
วันที่หกเราเข้าหนึ่ง สอง สามแต่เราต้องยอมรับความจริง
ว่าเออเราไม่ติดแต่ตอนนั้นสกอร์เข้าขั้น
ที่เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอะไร

อย่างไล่ตามไปเลยจากน้อยไปสู่มาก

ซ้อมแล้วก็นั่นแหละครับก็จนได้คัดตัว

มหกรรมรอบแรก อายุ สิบสี่ ปี

ตอนนั้นเราความมั่นใจนี่เต็มร้อยแน่นอน

เรายิงแปดวิเนี่ย
เรายิง เก้าสิบแปด เต็มร้อยคะแนนเต็ม
แค่แปดวิวิเดียวมาเป็นที่สาม

จากเราชนะแชมป์โลกหมดเลยนะทุกคนเลย
แต่พอสี่วิเนี่ยเราเราคิดไม่เป็นไง

เราคิดแต่จะมันต้องเก้าแปดเต็มร้อย

ทั้งที่เราไม่หันกลับไปมองตัวเองเลยว่า

แล้วเรามีความตื่นเต้นบวกความตื่นเต้นไปเนี่ย

ยิงแปดวิหกวิดีมาก

เราพังสี่วิสะดุดขาตัวเองครับ

เราไป World Champ ที่เกาหลี
เป็นแมทล่าโคต้าครั้งแรกแล้ว

ถือว่าดีแต่เราก็ยังไม่เข้าขั้นที่เกณฑ์จะได้โควต้า

มันยังเหลืออีกหลายที่การที่จะได้โควต้าไปโอลิมปิก

อินเดียเนี่ยไม่ให้นักกีฬาปากีสถานเข้าร่วมแข่งขัน

เพราะว่านักกีฬาปากีสถานไม่ได้เข้าร่วมแข่งขัน
คะแนน ห้าร้อยเจ็ดสิบ ต่างจากเกาหลี ห้า คะแนน

เพราะว่าเราก็ความกำลังใจในการได้โคต้าคือ

อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยเต็มร้อยกับที่นี่เท่าไหร่
ทองที่สามก็ไปที่ เมืองจีน
หนาวลมหนาวฝนฝนสาดตอนยิง

Miss ก็คือยิงอาจจะยิงทัน

ไม่ก็มิดก็คืออาจจะเลยเวลา

อันนี้คือความเสียหายของนักกีฬาอย่างมาก

ตอนนั้นเซียเราพังเรายิงหนึ่งนัดมันออกไปสองนัด
จบจบเลยวันนั้น
รู้สึกสนามที่สี่จะเป็นมิวนิก
ต้องบอกว่าสนามโปรดของนักกีฬาทุกคนเลย
โควต้าสนามนี้อาจจะเป็นสนามที่ยากที่สุด

ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็โอเค ไม่แย่ไม่ดี

ก็ที่ต่อไปจากมิวนิก

แล้วก็แค่รับความจริงว่าไม่เป็นไร

ก็เราคิดว่าที่นี่มันเอาสี่ที่
เรา มันต้องได้สักที่อะ

แต่วันต่อมาเรายิงระดับบนคลาส
ยิง สองร้อยเก้าสิบ พอดีเป๊ะๆเลย
เราได้โคต้าคนสุดท้ายของเอเชีย
แล้วก็จบการแข่งขันที่นั่น

ก็คือหนึ่งเลยเนี่ยต้องมีต้องบอกว่าต้องมีต้นทุนก่อน
กระสุนเนี่ยบางคนอาจจะบอกยิงเหมือนกันแหละ

มันก็เข้าเป่าเหมือนกันถึงเป่าเหมือนกัน
แต่คือถ้าคุณยิ่งเก่ง
ความละเอียดก็ยิ่งมากขึ้นคุณจะรู้เลยว่า
ขนาดกระสุนยังมีบอกเลยว่าอันนี้ของปืนสั้น

จะเริ่มรู้แล้วว่าความเคลียร์เนี่ย นี่

เราก็ต้องมีค่อนข้างที่จะมีเงินทุน แล้วก็มีโค้ช
ต้องคอยดูตลอดเวลาต้องคอยกำกับอยู่ข้างหลัง
จนกว่าจะเริ่มโอเคยิงเป็นแล้ว

จนเขาไม่ต้องการเราแล้วก็ปล่อยเขาเลยทำอะไรทำ
ความใจเย็นอันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะ
เพราะว่าบางคนใจร้อนก็มายิงได้ ยิงได้
แค่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนในช่องยิงแล้วก็นอกสนามโอเคแล้วครับ
อืมได้หมด ทุกคนเป็นนักกีฬาอะไรก็ได้
แล้วแต่ความชอบความถนัดเลย แค่นี้แหละครับ